ไปดูผลการแข่งขันนักสู้ชาวไทยนะครับ
ในศึกมวยวันแชมป์เป็นชิปเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ

เปิดเกมถีบก่อนแล้วก็พงศิริพยายามเดินหน้าบุกนะครับ
แต่เจอจังหวะสวนทำให้นักชกชาวไทยนั้น
หาจังหวะเข้าทำลำบากนะครับแต่ว่าปลายยกนั้น
ขณะที่พงศิริกำลังเร่งเครื่องนะครับ
ก็สู้ต่อไม่ไหวนะครับกรรมการจึงยุติการแข่งขัน
ในนาทีที่ สองจุดสามเก้า ของยกแรกนะครับ
ส่วนอีกคู่หนึ่งทางด้านยอดมวยสามพศครับ
พันพยักษ์จิตเมืองนนท์ที่ขึ้นมาเสียบแทนเพื่อนร่วมค่ายอย่าง
รถถังจิตเมืองนนท์นะครับในการชกกฎิกาคิกบ็อกซิ่ง
ยกแรกนั้นพันพยักษ์โชว์ลูกเตะที่สวยงามนะครับ
แต่ก็ไม่สามารถไล่ตามพันพยักษ์ได้
สุดท้ายแล้วครบสามยกกรรมการให้พันพยักษ์จิตเมืองนนท
ชนะคะแนนไปอย่างเอกฉันนะครับ
ในวันนี้นะครับเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
ทางด้านเสียเอี้ยงทวีสินเหล่าสุวรรณวัฒน์นะครับโปรโมเต
ของไฟล์นี้ก็บอกว่าไฟล์นี้เป็นไฟล์แห่งการรอคอย

เชื่อว่าทุกคู่ล้วนแล้วลงตัวแฟนมวยไม่ควรพลาดนะครับ
โดยเฉพาะคู่เอกจอมโวกอศักดิ์ลำพูนนะครับ

แต่ว่าขยับรุ่นขึ้นมาชิงแชมป์รุ่นในหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับ
ก็เตรียมตัวกันมาพอสมควรแล้วก็ติดตามกันได้นะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับ